คุณผู้ชมฮะมีเรื่องราวที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ

แล้วก็เห็นว่ามีกลุ่มคนนั่งใส่ชุดขาวอยู่ในห้องห้องหนึ่ง
แล้วก็มีพระรูปหนึ่งท่านนำทำพิธีอยู่นะครับ
ตรงกลางห้องมีเตาอ้างโล่

และที่เห็นเนี่ยนึกว่าภาพไม่ชัดเนี่ยจริงมันเป็นแบบ
ควันจาก เตาเหล่านี้แหละครับ หลายคนเห็นภาพแล้วกลัว เออ เป็นไอไอเนี่ยนะคะ
บอกว่าเป็นการดมควันฆ่าตัวตายอะไรหรือเปล่า
หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะมันน่ากลัวคุณ
ห้องถ้าไม่มีที่ระบายและรมควันกับเตากันแบบนี้
กลัวสิครับ ทีนี้ครับเราก็เลยไปเจาะดูว่าเอ๊ะภาพนี้มันมาจากไหนอย่างไรนะครับ ค่ะ
เป็นภาพของกลุ่มบุคคลนะฮะนุ่งห่มชุดสีขาว
นั่งรวมกลุ่มกันอยู่ในห้องห้องนี้มีโต๊ะยาวอยู่ตรงกลาง
ห้องนี้ก็ตลบอบอวนไปด้วยกลุ่มควันหนาแล้วก็มีเตาอ้างโล่จุดติด
เห็นทั้งถ่านที่มันดูแดงไหม
แล้วก็มีอะไรอยู่ในเตาอ้างโล่นั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน

แล้วก็หัวโต๊ะก็มีพระรูปหนึ่งท่านนั่งอยู่
หลวงพ่อท่านเมตตาเปิดห้องให้ญาติโยม
ได้รมยาฆ่าไวรัสแบบโบราณ แล้วก็กล่าวถึงเนื้อหาของโรคเอส ค่ะ
ด้วยว่าเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง
กำจัดด้วยยาเหนือซึ่งก็คือยาตั้งหรือว่ายาเส้นชนิดหนึ่ง
โดยวิธีการก็คือนำมาจุดไฟแล้วก็รมควันกัน
ให้ทุกคนสูดดมเข้าไปสูดดมกลิ่นดมควันเข้าไป
กลิ่นควันจะวิ่งไปตามกระแสเลือด
แล้วก็ทำลายเชื้อเอสได้ในร่างกาย

ถ้าคนไม่ได้ไปย้อนดูว่าในเฟซบุ๊คเขาอธิบายว่าอะไร
ก็โยงไปถึงเรื่องของวิธีการในการรักษาและป้องกันโควิด
สิบเก้า บางคนบอกโอ้โห พระท่านแนะนำวิธีการที่จะให้ญาติโยมเนี่ยป้องกันโควิด สิบ อ๋อ แบบฆ่าเชื้อโควิดเหรอ
ด้วยกันมารมควันกันแบบนี้ใช้สมุนไพรอะไรกันบางอย่าง
จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่ผมบอก
บางคนก็มาแสงความคิดเห็นตรงเลย
บอกโอ้โหทั้งพระและญาติโยมถ้ารมควันกันแบบนี้ตายหมู่ได้นะท่าน
คือนอกจากตายหมู่แล้วคือบางคนเขาก็จะบอกว่า
สมมุติถ้าไม่ตายเนี่ยนะไอ้เชื้อโควิดไปอยู่ในห้องอับแบบนี้
มันไม่ได้มีอากาศถ่ายเทมันสูดกันไปก็ติดโควิดกันหมดอะสิ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ต้องไปสอบถามหาความจริงนะฮะ
จากพระครูโชธพัฒนาการท่านเจ้าอาวาสวัดบางปรง
ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองฉะเชิงเซานะครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่รับเรื่องดังกล่าวแล้ว

ท่านตรวจสอบไปยังพระภาวนาประชานุกูล
เจ้าอาวาสวัดวีรโชธธรรมการาม
เจ้าอาวาสวัดวิรโชธธรรมการาม
ก็บอกว่าภาพดังกล่าวที่เผยแพร่กันออกไปเนี่ย
เป็นภาพที่ทางวัดจัดกิจกรรมกันจริง
มีคนในวัดรวมกลุ่มกัน

เพื่อจะอบสมุนไพรฆ่าเชื้อโรคต่าง
ซึ่งเชื่อว่าเป็นวิธีการป้องกันเชื้อโรคแบบโบราณ

แล้วก็มีคนในกลุ่มบางคนนำภาพไปโพสต์

นี่คือวิธีการในการรักษาและป้องกันโควิดหรือเปล่า
แต่ว่าทางท่านเจ้าอาวาสวัดบอกว่ากิจกรรมดังกล่าว
ทางวัดได้สั่งหยุดปฏิบัติไปแล้ว
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยก็หยุดแล้ว
ดังนั้นจึงไม่เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ละหนึ่ง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือไม่ใช่เป็นการรมควันฆ่าตัวตาย
ค่ะเออสองนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสยังอธิบายกับผู้สื่อข่าวของเราฟังอีกนะครับ
บอกว่าภาพนี้เป็นภาพเก่าเกิดขึ้นนานแล้ว
แล้วก็วิธีการที่มีการรมควันกัน
คืออาศัยตำราครูบาอาจารย์ที่ทำมาตั้งแต่สมัยโบราณ
แต่ไม่ใช่เรื่องรักษาอะไรแน่นอนรักษาโควิดไม่ใช่
แล้วก็คนที่อยู่ในนี้เป็นเจ้าหน้าที่วัดทั้งนั้นนะครับ
ขอขอบคุณก่อนที่ทุกคนแสดงความคิดต่างๆ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
แต่เรื่องเรื่องที่เห็นในภาพเนี้ย
มันก็เป็นภาพที่ผ่านมาเป็นภาพเก่าที่ผ่านมาแล้ว

ทุกตำราเราเรารู้แล้วเราไม่ไม่พิสูจน์ด้วยตัว
เราจะให้ใครพิสูจน์ได้ อ่า

หลวงพ่อก็ใช้ตำรานี้มานานแล้วเป็นสิบสิบปี
เราก็ศรัทธาในครูบาอาจารย์ท่านอยู่แล้ว

แต่ที่เห็นว่าเปิดแมสเพราะมันก็ต้องเอาสูดเอาเข้าทางลมหายใจ
เพราะหากว่าโรคไวรัสเนี่ยก็หมอก็บอกแล้ว

นี่แหละครับก็คนในโซเชียลเขาค่อนข้างจะเป็นห่วงนะ
ถ้าใช้วิธีการแบบนี้แล้วอยู่ในห้องอบแบบนี้นะครับ
มันจะไม่เหมือนแบบห้องซาวน่าห้องอะไรที่มันมีอากาศถ่ายเทแล้ว